คะเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ดีเหมือนมีอาการแปลกประหลาด

ทำไมครอบครัวบอกมันแปลกเพราะที่ผ่านมาไม่เคยเป็นไง
วันนั้นพ่อกับแม่ไม่อยู่ออกไปทำงานกลับมาถึงบ้านปุ๊บ
มาเจอลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบ ครับ

แบบนั้นค่ะ กรีดร้อง แล้วก็ดิ้นไปดิ้นมา แล้วมีอาการไม่ให้พ่อและไม่ให้แม่เข้าใกล้ตัวเอง เป็นอะไรอะอ๋อนี่คือ
ไม่ให้จับเลยนะถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้แล้วเข้ามาจับจะกรีดร้องดังขึ้นแล้วกลัวพ่อกับแม่
น้องอายุสิบเอ็ดปีคนนี้มีอาการผิดปกตินะคะอย่างที่บอกร้องไห้ดิ้นไปดิ้นมา
กลัวค่ะกลัวไปหมดโดยเฉพาะพ่อแม่ตัวเองค่ะ
แม่พยายามจะเข้าไปกอดเข้าไปปลอบอยากรู้ว่าลูกเป็นอะไรพ่อก็ถาม
เป็นอะไรลูกบอกซิเป็นอะไรแต่ไม่เป็นผลนะคะทำให้น้องยิ่งร้องเสียงดังขึ้นดังขึ้น
ชาวบ้านแตกตื่นกันหมดอะพอได้ยินเสียงอะก็ต้องมาดูอะเรานึกถึงภาพชาวบ้านนะ
เขาก็คงคิดว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับน้องคนนี้หรือเปล่า

ใช่ก็มาดูกันเป็นไงเป็นไงมีอะไรไหมเป็นห่วงกัน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมคะที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ค่ำเมื่อวานนี้พอทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับพ่อและแม่ของน้องคนนี้ค่ะ
เขาบอกแบบนี้พ่อกับแม่บอกก็ไปทำงานไปปกติแหละ
กลับมานะเลิกงานกลับมาถึงที่ห้องประมาณตอนหกโมงเย็น
ปรากฏว่าเฮ้ยเข้าห้องมาอยู่ดีทำไมลูกสาวร้องไห้ตลอดเวลา
ร้องไห้ส่งเสียงดังหวัดกลัวหวัดระแวง
เข้าไปถามก็ไม่ตอบอะไรลูกมีอาการอย่างที่คุณเห็น
แล้วที่สำคัญพ่อกับแม่บอกน้องไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ถามว่าแม่แล้วแม่รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
แม่บอกว่าคือแม่นะแอบคิดเหมือนกัน
มีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่อาจจะเกิดขึ้นกับน้อง
น้องไปทำอะไรผิดผีผิดไข้ไหม
ลูกสาวชอบไปเล่นกับเพื่อน

ไม่รู้หรอกอาจจะไปเล่นหรือไปลบหลู่อะไรหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าแม่บอกเพื่อความสบายใจความเชื่อด้วย
เอาทูบค่ะไปปักไปจุด
แล้วว่าที่ต้นมะขามใหญ่ที่อยู่ใกล้กับห้องนี่ต้นนี้เลย
ไปไหว้ไปทำไมไปขอโทษขอขมาก่อน

ก็ไม่รู้ หรอกนะว่าลูกไปทำอะไรผิดมาแล้วมีปัญหามีสองอย่างนะ
หรือมีสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างทำให้ลูกเป็นแบบนี้ไหม

แต่เขาก็ไม่ได้ว่ามุ่งมาแต่เรื่องเร้นลับเรื่องลี้ลับอย่างนี้อย่างเดียว

ก็พาลูกสาวบอกเดี๋ยวต้องพาไปหาหมอไปโรงพยาบาล

ของการแพทย์ทั้งเรื่องของศัยศาสตร์เนอะ

ใช่ค่ะแต่ของแบบนี้อย่าไปว่าคุณพ่อคุณแม่ว่างมงายเลยคุณผู้ชม

ทางไหนก็ได้ที่ทำให้ลูกเรากลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุดนะคะ